คนรักเมินห่าง
กลับมารักษาแผลใจ
ถึงคราวของป้าก๊อตที่ต้องขึ้นเวทีมาชิงเงิน
เพลงที่สองของป้าก๊อตนี้จะเป็นเพลงอะไร
สร้างความหนักใจในการชิงเงินทุนแค่ไหน

คุมไม่อยู่คุมเสียงตัวเองไม่ค่อยอยู่ มันเลยสั่นเครือใช่ไหมเพราะว่าเราร้องไห้ใช่ไหม
นะ ก็ผ่านไปแล้วนะครับเพลงของคุณเอกชัยศรีวิชัยนะฮะ
อกหักจากปากใต้ ก็เป็นเพลงของนักสู้ชิงล้าน
ระหว่างที่นิวร้องอยู่นะมองไปที่ป้าก๊อตตอนนี้ป้าก๊อตเหมือนคนในครอบครัวนิวไปแล้วอะ
คือเชียร์มากป้าก๊อตจ๋าเชียร์แบบร้องให้ได้ร้องให้ได้
ก๊อตนี่ร้องตามเกือบทั้งเพลงเลยนะแต่ว่าคุณปู่คุณปู่เป็นไงคะ
ดีใจครับ ครับหลานร้องเพลงเพราะไหมครับคุณปู่ เพราะครับ
อยู่ที่บ้านเวลานั่งเรือเนี่ยเขาร้องมั่งไหมครับ เหรอฮะ ร้องครับ
คุณปู่กับน้องนิวสังเกตว่าเวลาเขามองตากันจะมีความเอื้ออาทรบางอย่าง
แล้วทั้งคู่น้ำตาก็จะไหลไหลตลอดอย่างนี้เวลาอยู่ด้วยกันนะครับนิว
เวลามีปัญหาแค่มองตากันน้ำตาก็ไหลแล้วอย่างนี้โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรหรือเปล่า
ปกติแล้ว ถ้าคนนึงกำลังเศร้าหรือว่าอะไรเงี้ย เราจะเลือกค่อยให้กำลังใจคราวคราวหน้า
ไม่อยากเห็นน้ำตาครับจะเดินหนีกัน จะเดินหนี
แม้กระทั่งตอนที่น้องนิวร้องเพลงนะคะคุณปู่ก็ร้องไห้นะคะ
ส่วนใหญ่จะเศร้าเรื่องอะไรกันเรื่องความเป็นอยู่
ความเป็นอยู่ เงินทองที่ต้องใช้จ่ายในบ้านครับ
ก็เป็นเรื่องหลักที่นักสู้ทุกคนก็ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้
งั้นเป็นกำลังใจให้ขอให้ผ่านในยกที่สองไปได้ค่ะ
ตอนนี้ร้องไปเรียบร้อยแล้วก็ไปนั่งรอมาเชียร์ป้าก๊อตกันบ้างนะครับ
ขอเชิญป้าก๊อตนะครับน้องนิวเชิญไปรอทางด้านล่าง แหมเรื่องราวของสองครอบครัวนี้นะคุณผู้ชมคะ
ต้องบอกเลยค่ะว่าเข้มข้นนะคะไม่ว่าจะเป็นของน้องนิวเองหรือของป้าก๊อตก็ตามนะคะ
ตอนนี้จากเป็นคู่แข่งกลับกลายเป็นต้องประคับประคองกัน
เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นนะคะมารู้จักกันในรายการของเราเลยนะคะ
ก็ป้าก๊อตวันนี้ร้องเป็นคนที่สอง
กดดันกับการร้องรอบแรกมันแตกต่างกันไหมคะ
แตกต่างค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ไม่กดดันแล้วเพราะว่า เห็นน้องน้องนิวเขาร้อง ได้อะค่ะ
ดูแล้วเราฟังแล้วอะ เราดีใจต่อไปเราก็จะต้องร้องให้ได้เหมือนน้องนิว
จากที่ป้าก๊อตนั่งฟังอยู่ข้างล่างคิดว่านิวร้องได้แน่เราก็เลยดีใจแทนนิว
พอดีใจปุ๊บก็เลยมาเป็นพลังให้กับตัวเองที่จะต้องร้องให้ได้ในยกนี้เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ งั้นก่อนจะร้องอยากบอกอะไรน้องนิวบ้างป้าก๊อต
เราจะต้องคว้าเงินล้านกลับบ้านเราให้ได้ ทั้งคู่ ทั้งคู่
คนละล้านคนละหนึ่งล้าน ค่ะค่ะแม่เป๊กชอบมากฮะ
ความฮึกเหิมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีฮะนิวอยากบอกอะไรป้าก๊อตบ้างคะ
เชียร์ป้าก๊อตหน่อย ยังไงก็ต้องได้ทั้งคู่ครับ
ความหวังงดงามเสมอค่ะนะคะน้องนุ๊กเห็นความฮึกเหิมของคุณแม่แล้ว
ตอนนี้ได้เพื่อนใหม่ด้วยนะคะได้น้องนิวเป็นเพื่อนใหม่แล้ว
อยากบอกอะไรคุณแม่บ้างเชียร์คุณแม่หน่อย
สู้ค่ะแม่ทำเต็มที่แล้วถึงจะไม่ได้ล้านแต่ว่าก็เต็มที่ที่สุด
แต่ว่าถ้าได้ล้านก็ดีใจด้วยค่ะ ใช่ เท่าไหร่ก็ได้นุ๊ก
เต็มที่ดีใจที่สุดแต่ถ้าได้เงินล้านจะดีแค่ไหนคะ
ดีใจมากค่ะ ดีใจมากค่ะน่ารัก
เอาละครับป้าก๊อตพร้อมไหมครับพร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับอินโทรยกที่สองของป้าก๊อต มาครับ
หลังจากอินโทรขึ้นมาค่ะป้าก๊อตยังไงไม่รู้
แต่มองไปที่หน้าของคุณสามีพี่ชนมีรอยยิ้มเลย
ทำไมฮะมีความมั่นใจว่าเพลงนี้ภรรยาเราต้องร้องได้เหรอคะ
คือเอาใจช่วยครับเคยฟังอยู่ครับ

ร้องตอนไหนตอนทำยำเหรอคะ
ของไปร้องด้วยแสดงว่าเป็นคนอารมณ์ดีครับนะฮะจริงไหมครับ
ป้าก๊อต นี่ จริงค่ะ เพราะว่าชอบมากเลยเสียงเพลงฟังแล้วมัน
สบายใจ มีความสุขค่ะ ครับ นี่นะฮะเพลงนี้เขาเรียกว่าเป็นวิธีที่
ผ่อนคลายที่ถูกที่สุดแล้วไม่ต้องเสียตังค์นะฮะร้องออกมา
แล้วเพลงนี้ล่ะครับร้องได้ไหมครับ ได้นะ เพลงนี้ก็ ได้ค่ะ ค่ะ
ไม่น่ายากอะไรเท่าไหร่ถ้ารุ่นปะก๊อตก็น่าจะ รู้จักเคยฟัง เคยฟัง
ค่ะนะครับเพลงเขาดังทีเดียวเพลงนี้นะครับเอาละครับ
ถึงจะบอกว่าร้องได้แต่ว่าก็ต้องถามกันไปนะครับ
ถ้าไม่มั่นใจเรามีตัวช่วยนะครับให้สองตัวช่วยตลอดการชิงเงิน
และในยกที่สองนี้นะครับป้าก๊อตครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ในยกที่สองนี้ก็ยังไม่มีใครใช้ตัวช่วยเลยนะครับก็ยังเก็บกันเอาไว้
นะครับจะเอาไปไว้ใช้ในเพลงที่สิบว่างั้นเถอะประมาณนั้น
ขอให้ไปให้ถึงค่ะแต่ต้องผ่านเพลงนี้ไปก่อนค่ะ
ในยกที่สองตรงนี้ค่ะป้าก๊อต ครับค่ะเอาละครับ
ถ้าไม่ใช้ก็ขอให้โชคดีนะครับ ยกที่สองนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน ยกที่สองเพลง มาครับ
ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกยิ้มข้างนอกช้ำใน
น้ำคำหวานที่รินรสใจ เขาหลอกใช้ก็รู้
ของสูงค่าแต่ราคาแสนต่ำ
ช้ำหรือเปล่าคิดดู
น้ำใจรักที่ให้เขาอยู่ หรือจะสู้น้ำเงิน
เป็นบันได เป็นเรือจ้างเป็นหนทางให้เดิน
เขาพบบ่อทอง
เขาพบบ่อเงิน เขาจะเมินไม่ว่า
รักเขามากเราก็ให้เขาหมด
เหลือแต่หยดน้ำตา
หัวใจวิวก็ปลงเสียว่า
เราเกิดมาใช้เวร
แบ่นแบ่นแบ่นแบ่นแบ่น
เป็นบันได เป็นเรือจ้าง
เป็นหนทางให้เดิน
เขาพบบ่อทองเขาพบบ่อเงิน
เขาจะเมินไม่ว่า
รักเขามากเราก็ให้เขาหมด
เหลือแต่หยดน้ำตา
หัวใจวิวก็ปลงเสียว่า
เราเกิดมาใช้เวร
เพลงที่สองของป้าก๊อตร้องจบไปด้วยความมั่นใจ
ช่วงหน้ามาฟังผลการตัดสินของสองนักสู้กันครับ
นักสู้นิวและนักสู้ก๊อตร้อง
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ชิงล้าน